พูดถึงเรื่องของความรู้ความสามารถของอาจารย์วันนอร์กันหน่อยอาจารย์สุภาพฮะ
อาจารย์วันนอร์จบครุศาสตร์จุฬารุ่นพี่คุณน้ำแข็งเนี่ยทั้งตรีทั้งโทเลยนะ
อายุ ยี่สิบ ปีไปเป็นครูใหญ่ โรงเรียนสอนศาสนาที่นราธิวาสนี่คนเก่งนะ อ่าใช่ ครับ
ทางการเมืองเนี่ยผมเนี่ยตามข่าวเพราะว่าทำข่าวด้วยตอนนั้นร่วมกับก่อตั้งภักดิ์จิตสังคมกับหมอมราชวงศ์คือกฤทธิ์เริ่มตรงนั้นก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ไปไปภักดิ์ประชาธิปัตย์ตอนอยู่ประชาธิปัตย์เนี่ยไปร่วมกับกลุ่ม๑๐มกลาของคุณวีละมูศิกกะพงฉะนั้นพอไพ้แพ้กระดอกมาก็

ได้ใจคนนะ อย่างน้อยได้ใจผม จริงค่ะมีมีมีความหมายดีๆทั้งนั้นเลยนะ
ผมไม่ใช่คนที่ไปแย่งหรืออยากได้ตำแหน่งประธานสภา
เป็นทางออกที่เราไม่เคยนึกมาก่อนหนึ่งไม่ใช่คนต้องการที่จะมาเป็น
พยายามบ่ายเบียงมาตลอดแต่พอถึงจุดหนึ่งถ้าจำเป็นต้องเป็น
เพื่อให้ทุกอย่างมันเดินหน้าไปได้ยอมรับเป็นยอมรับเป็น
อันที่สองเนี่ย บทบาทในฐานะเป็นพี่ใหญ่
ที่ผมคิดว่าทั้งหมอชนน่าน และ คุณพิธาเคารพนับถือ
ผมได้เห็นภาพในโทรทัศน์ ที่อาจารย์วันนอร์นั่งอยู่
แล้วทั้งคุณพิธาแล้วทั้งคุณชลน่านโน้มตัวลงมาคุยกันสามคน อ่าครับ ค่ะ
ผมไม่รู้ว่าคุยอะไร แต่ว่า คำพูดของอาจารย์วันนอร์
โผล่มาเป็นข่าวตอนเช้า ท่านบอกว่า ถ้าหากเกิดข้อผิดพลาดอะไรขึ้นมา
ประชาชนอาจจะไม่ให้อภัยพวกเราอีก ฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่
น้อยในขณะนี้เราต้องทำให้ได้ หัวใจความเสียสละเพื่อประชาชนสำคัญ ครับ
นี่ พี่เป็นผู้ใหญ่เตือนน้องว่าคุณต้องตกลงกันให้ได้
แล้วก่อนหน้าวันนั้นสิ่งอาจารย์วันนอร์พูด
ใครที่ยอมถอยคนนั้นคือผู้เสียสละและจะได้รับใจจากประชาชน
ฉะนั้นในช่วงที่คลุกคลิกกันอยู่เนี่ย
คำพูดอาจารย์วันนอร์ มีความหมายมากอาจารย์คิดตรงกับผมไหม
ครับผมคิดว่าก็ตรงกันนะครับเพราะว่าท่ามกลางสถานการณ์การเมือง
มันไม่ปกติวันนี้สิ่งสำคัญคือต้องหาคนที่เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย
คือโดยหลักการระบบรัฐสภาเราจะบอกว่าพักที่ได้อันดับหนึ่ง
ก็ควรจะต้องได้เป็นประธานสภา แต่ในหลักการระบบรัฐสภาเนี่ย ครับ
มันก็มีอีกหลายหลักการนะครับเช่นเรื่องของเอกสิทธิ์ความเป็นสอสอ
นะเช่นเรื่องของการจะต้องได้รับการยอมรับแล้วก็การทำงานร่วมกัน
นะเพราะการเป็นประธานสภาเนี่ยไม่ได้เป็นประธานเพียงแค่ของพรรคใดพรรคหนึ่ง
แต่คือเป็นประธานของสสทั้งสภาเพราะฉะนั้นพอเป็นประธานสสทั้งสภาเนี่ย
ในการทำหน้าที่ก็ต้องประสานงานกับทั้งวิปฝ่ายค้านวิปรัฐบาล ครับ
นะแล้วก็ในบางเรื่องก็ต้องประสานงานกับตัวสสเองก็มีนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
การได้รับการยอมรับเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็ประสบการณ์ท่ามกลางสถานการณ์ที่ ครับ
วันนี้มันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อเพราะว่าข้างหน้าเรายังไม่รู้ว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีจะจบลงอย่างไร
นะแล้วก็นอกสภาจะมีสถานการณ์อย่างไรอีกนะครับ
การมีประธานสภาที่เป็นที่อาวุโสและเป็นที่ยอมรับเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ
ผมยกตัวอย่างย้อนกลับไปนะในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในเวลานั้นเนี่ยก็เกิดวิกฤตทางการเมือง ครับ
ในเหตุการณ์ที่เราเรียกว่าพฤษภาปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีความพยายามในการที่จะใช้พื้นที่ในสภาเนี่ย
เพื่อแก้ปัญหา แต่เวลานั้นเนี่ยประธานรัฐสภามาจากประธานวุฒิสภา ค่ะ
นะยังไม่ได้มาจากประธานสภาผู้แทนราษฎรนะฮะแล้วปรากฏว่ามีการเปิดประชุมรัฐสภาเพื่อที่จะพูดคุยหาทางออก
และจบลงด้วยเหตุการณ์พฤษภาปี สามห้า นะ ครับ
แล้วก็ต่อมาก็เป็นที่มาของการแก้รัฐธรรมนูญปีสามสี่ว่าให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรนั้นเป็นประธานรัฐสภาด้วย
ตรงนี้คือตัวอย่างหนึ่งที่ชี้เห็นว่าท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้
การที่จะต้องหาคนที่เป็นที่ยอมรับและพูดคุยได้

ผมแทรกอาจารย์นิดหนึ่งอย่าว่าแต่สิบเสียงได้เป็นประธานสภาเลย
เสียงเป็นประธานสภามาแล้ว สมัยท่านอุ
เพื่อเอาเสียงให้เต็ม ไปเชิญพรรคก้าวหน้ามา
พรรคก้าวหน้ามีสามคนอุทัยพิมพ์ใจชนอานันต์ฉายแสงบุญเกิดหิรันคำสาม
คนมาเป็นสามคนนี้มีตำแหน่งหมด
อุทัยพิมพ์ใจชนเป็นประธานสภาอนันต์ฉายแสงเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรม
บุญเกิดฮีลันคำเป็นเลขารัฐมนตรีสามเสียงเท่านั้นได้เป็นสภา
เพราะมันเป็นช่วงที่พลเอกเปรมต้องการเก็บทุกคะแนน ในช่วงเวลานั้น
เป็นมาแล้วสามเสียงเป็นประธานสภามาแล้วนี่ตั้งสิบเสียง
แต่เรื่องของตำแหน่งประธานสภาฉลุยตอนนี้แต่ไม่รู้ในภายหน้าจะเป็นอย่างไรต่อ
เพราะว่ามันมีผลต่อเรื่องของทั้งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือการดิวอื่นด้วย